เมื่อวานนี้แกนนำพรรคเพื่อไทยบอก เมื่อวานยังไม่มีเรื่องที่ว่า
ก้าวไกลเขาส่งไม้ต่อให้แล้วนะ แต่แต่เพื่อไทยเขาก็ประเมินว่าถ้าส่งไม้ต่อมาเนี่ย ยังไม่มี
ถ้าเขาจะต้องไปโหวตนายกยี่สิบเจ็ดเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องไปรบแบบแพ้ไม่ได้
ใช่ นี่แสดงว่าคอมมิตตัวเองมากแล้วล่ะเขาจะต้องไปให้รอบคอบ
ว่าเขาต้องเอาให้มันจบภายในก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ทำยังไงอาจารย์
ให้มันจบ ต้องถาม คือคือคือคือภาพมันเป็นภาพที่อึดอัดพอสมควรนะครับ
ว่าคุณจะอยู่กับแปดพรรคเดิมนะฮะแล้วก็ร่วมหัวจมท้าย
ตามที่ประชาชน ลงคะแนนเสียงมอบความตั้งใจมาหรือไม่นะครับ
หรือคุณคิดถึงการจัดตั้งรัฐบาลให้เกิดผลสำเร็จก่อน
อันนี้ถือว่าเป็นสองเรื่องซึ่งจะต้องตัดสินใจ
แล้วก็ประเมินสถานการณ์ให้ดี เอาอย่างนี้ครับว่าสมมุตินะครับว่า
ขณะนี้เนี่ยยังถือการจับมือร่วมกันของแปดพรรคตามเดิม ครับ
ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด อ่าใช่เขาบอกเขายังอยู่เหมือนเดิมนะ
เหมือนกันนะครับ ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าให้ผมทำนายนะ
มีโอกาสสูงครับว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยจะไม่จบ อืม
นั่นก็คือหมายความว่าโอกาสที่จะได้เสียงสนับสนุนจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
แม้จะเพิ่มขึ้นไปก็ตามเนี่ยแต่เพิ่มแล้วจะยังไม่พอ
เพราะเขาต้องการเหมือนกับว่าบอกให้ชัดเจนนวดให้ชัดเจนเลยครับ
บอกว่าถ้าหากว่ายังมีก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะ
เขาก็จะยังไม่ยอมที่จะปันเสียงให้เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเล่นแบบนี้
เพื่อไทยต้องอยู่ในเกมเสี่ยงคำว่าเกมเสี่ยงคืออะไร
เสี่ยงว่าอาจจะแพ้ในวันที่ยี่สิบเจ็ดได้ ตอนนี้การแพ้ในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีความหมายอย่างไรไหม
นะฮะศักดิ์ศรีเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็แต่ว่ากติกาที่สำคัญก็คือว่า ครับ
เราเคยติดใช่ไหมบอกว่าข้อบังคับข้อ สี่สิบเอ็ด เข้าได้รอบเดียว
ส่งชื่อซ้ำได้ไหม อ่าส่งส่งชื่อซ้ำไม่ได้ใช่ไหมฮะเราติดอยู่ตรงนี้อยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุตินะครับว่าคุณจะเข้ายี่สิบเจ็ดต้องคิดหนักแล้วล่ะ
เอ๊ะถ้ารอบนี้ชื่อนี้ตกไปมันแปลว่าจะไม่สามารถเสนอเข้ามาได้อีก
ใช่หรือไม่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันมีช่องที่จะเสนอซ้ำได้
ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไป นะฮะแต่ว่าด้วยความไม่มั่นใจว่า อ่า
จะเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่เนี่ยมันก็จะเป็นภาพของความเสี่ยงว่า
จะต้องทำตัวเองให้มั่นคงให้แน่วแน่ให้เพียงพอแล้วก็เสนอครั้งเดียวให้จบให้ได้
นี่คือวิธีการคิดของทางเพื่อไทยนะฮะ แต่ตอนนี้คำถามว่า ครับ
ถ้าบอกว่าจะให้เกิดความมั่นใจ ว่าสามารถที่จะเข้าครั้งเดียวจบได้เนี่ย
มันต้องทำอย่างไร ก็ต้องหาผมใช้คำว่า นั่นน่ะสิ
สสจากพรรคอื่นอีกจำนวนหนึ่งเข้ามานะครับ แต่จำนวนเท่าไหร่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถจะไปดึงสว นะฮะที่หายไป นะฮะ
เพิ่มเข้ามาได้เท่าไหร่ คือหมายถึงว่าสองอย่างฮะ ครับ
สสก็เพิ่มสวก็ต้องลดนะครับและให้มันอยู่ในจุด
ให้ได้เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปได้พอดี
คือถ้าเรานับจากครั้งที่โหวตให้คุณพิธาเนี่ย
มีสสวสิบสามท่านใช่ไหมสสอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเลย
ทีนี้คุณสุริยสัยเนี่ยมองว่าถ้าจะเอาให้จบ
แล้วด้วยความที่เป็นพักใหญ่หรืออาจจะมีเรื่องศักดิ์ศรีเข้ามา
ไม่ผ่านควรจะสลัดก้าวไกลไปก่อนเลยใช่ไหมอ่า
อาจารย์สมชัยมองว่าเขาอาจจะลองก่อนก็ได้สักรอบนึง
เพราะว่ารอบใหม่ถ้าไปจัดร่วมพักร่วมอะไรใหม่มันอาจจะมีเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลงชื่อ
อาจจะมาต่อก็ได้ผม ที่คุณสุริยะบอกพักเพื่อไทยเขามีแถลง
ใช่ไหมฮะวันนี้เพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมครับแถลงออกมาสี่ข้อนะ
ข้อสามข้อแรกก็เป็นการแจ้งเพื่อทราบว่าก้าวไกลก็ส่งไม้ต่อมาแล้วนะ
ข้อสี่ก็คือเดี๋ยวได้ผลยังไงเพื่อไทยจะไปแจ้งแปดพักร่วม
ข้อสองเนี่ยพรรคเพื่อไทยบอกว่า
เห็นว่าภายใต้ข้อตกลงของแปดพรรคการเมืองเดิมแปดพรรคเนี่ยเรารวมเสียงได้สามร้อยสิบสองเสียง ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาไม่เห็นชอบเนื่องจากมีเงื่อนไขสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงส่งผลให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
ข้อสาม พรรคเพื่อไทยบอกเนี่ยแหละจากข้อสองเนี่ย
จึงมีความจำเป็นต้องหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติม
เพื่อให้ได้เกินกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงในการโหวตนายก
เบื้องต้นเพื่อไทยจะไปขอเสียงจากสวและจากพรรคการเมืองอื่นๆเพื่อ
สามารถจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับ